ท่านผู้ชมครับมีคดีที่พลทหารนายหนึ่งนะครับ
เขาก็กลับไปที่บ้านแล้วก็ไปที่ห้องเช่าที่อยู่กับภรรยาที่สมุทรสาครเนี่ย
ปรากฏว่าเมาฮะแล้วก็ถูกแทงจนเสียชีวิต
ก็เกิดจากการยื้อแย่งมีดกับแม่ยาย
เพราะว่าทีแรกเนี่ยมีปัญหากับทางพ่อตานะครับ
แม่ยายเขาบอกว่าเขาไม่เจตนาก็พยายามเข้าไปช่วยสามีอะ
ยื้อแย่งมีดแล้วมีดมันก็จังหวะยื้อกันไปแย่งกันมา
ก็ไปแทงใส่ ลูกเขยพลทหารจนเสียชีวิตเลยนะครับ
ผู้ตายชื่อว่าพลทหารสุวัสดิ์นาคทองอินอายุยี่สิบสามปีนะครับ
เป็นทหารสังกัดกองพันทหารช่างที่เก้ากองพลทหารราบที่เก้านะฮะ
ก็ ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็อยู่ที่ห้องเช่า ที่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองสมุทรสาครนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
อยู่ที่นี่กับภรรยาพ่อตาแล้วก็แม่ยายนะฮะ
แม่ยายที่ตกเป็นผู้ต้องหาชื่อว่านางสาวอันทิกาปานดำอายุสามสิบเก้านะครับ
ห้องเช่าแห่งนี้ มีลูกชายวัยสามเดือนของพลทหารสุวัสดิ์ผู้ตายกับภรรยาที่อายุสิบเจ็ดปีด้วยนะครับ
ส่วนพ่อตาเนี่ยชื่อนายรุ่งอรุณอายุสามสิบแปดปี
จากการสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ภรรยาของผู้ตายภรรยาของพลทหารสุวัสดิ์บอกว่าเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุ
สามีเนี่ยไปกินเหล้ากับเพื่อนข้างห้อง กินตั้งแต่เย็นเลย
ค่ายมากลับมาที่ห้องเช่าเนี่ยไปกินเหล้ากับเพื่อนตั้งแต่เย็นเลย
แล้วกลับมาที่ห้องมาถึงก็มาชวนภรรยากินข้าวนี่นะฮะ
ภรรยาก็นั่งอยู่ แต่ภรรยาบอกว่าไม่เอาอะเธอไม่กินอะเธออิ่มแล้วกินน้ำเต้าหงน้ำเต้าหู้อะไรไปแล้ว
ปรากฏว่าสามีก็ไม่พอใจ พอไม่พอใจแล้วทำยังไงต่อฮะสามีนั่งดื่มเบียร์ต่อนอกห้องฮะ
นั่งดื่มเบียร์อยู่คนเดียวนะครับทีนี้จังหวะนั้นเนี่ย
นายรุ่งอรุณพ่อตาซึ่งอยู่ในห้องเช่าด้วยกันเนี่ยนะ
เขาก็ถามว่าเฮ้ยยังกินอีกเหรออืม
คือกินเหล้ามาแล้วยังมานั่งกินเบียร์ต่ออีกเหรอ
ทำให้พลทหารสุวัสดิ์ไม่พอใจแล้วก็มีปากเสียงกันเกิดขึ้น
ซึ่งภรรยาของเขาบอกว่าตอนที่ทะเลาะกันมีปากเสียงกันเนี่ย
พ่อของเขาก็เลยไล่สามีไล่ลูกเขย
ไล่ให้ออกจากห้องไปเลยบอกออกไปเลยนะฮะนายสุวัสดิ์โมโหครับ
หยิบมีดปลายแหลมมาเป็นมีดยาวประมาณเก้านิ้วแล้วก็ขู่ขึ้นมาว่า
วันนี้ต้องมีคนตายกันไปข้างหนึ่ง วันนี้ต้องตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ
นางสาวอันทิกาแม่ยายเห็นนะฮะ ก็เลยพยายามเข้าไปห้ามนะฮะ
แล้วก็ไปยื้อแย่งมีด จากพลทหารสุวัสดิ์ยื้อกันไปแย่งกันมาปรากฏว่า
มีดมันปักเข้าไปที่ใต้ราวนมด้านซ้ายของพลทหารสุวัสดิ์ นี่ฮะ ค่ะ
แล้วก็ล้มลง ฟุบจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่กับพื้นแบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของทางภรรยาของผู้ตายนะ เขาบอกว่าอย่างนี้
วันนี้คุณวีรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
อ่าที่นี่เป็นห้องแถวฮะเนี่ยฮะเป็นลักษณะแบบเนี้ยห้องแถวแบ่งให้เช่าแบบนี้นะครับ
ที่ห้องเกิดเหตุเนี่ยวันนี้ปิดไว้นะครับไม่มีใครอยู่
คุยกับเพื่อนข้างห้องบอกว่าครอบครัวนี้เพิ่งเข้ามาพักที่ห้องไม่ถึงสองเดือนนะฮะ
พ่อตากับแม่ยายทำงานรับจ้างวางท่อส่งน้ำลูกเขยเป็นพลทหารอยู่ที่กาญจนบุรี
วันหยุดก็จะกลับมาบ้านกลับมาที่ห้องเช่านี่แหละเพราะว่าภรรยาอายุสิบเจ็ดอยู่ที่นี่
กับลูกชายวัยสามเดือน เพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุ
ก็เห็นลูกเขยนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนนะพ่อตาก็นั่งร่วมวงด้วยนะ
แล้วทั้งคู่ก็กลับมาที่ห้องเช่าของตัวเอง สักพักหนึ่งลูกเขยเดินออกมานั่งดื่มเบียร์ต่อคนเดียว
แล้วอีกไม่นานก็มีเสียงทะเลาะกันเกิดขึ้นซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่าที่ทะเลาะกันเนี่ยได้ยินเสียงเป็นชั่วโมงนะ

กินมันก็จะมีชุดชุดคนงานของเขาก็กินเงินสามสี่คน
กลุ่มนั้นทำงานด้วยกัน ทำงานด้วยกัน พอกินเสร็จเขาก็ มีออกมีข่าว
แล้วก็เขาก็แยกย้ายเข้าห้องแล้วลูกเขยเขาออกมากินต่อ
คนเดียวนี่ออกมากินคนเดียว ออกมากินเบียร์คนเดียวเสร็จ
ก็ประมาณกี่ขวดวะสองขวดได้ปะ ออกมาสองรอบอะ
ก็มานั่งกินนั่งกินเบียร์ตรงนี้แหละแล้วเขาก็เข้าเข้าห้องไปอีกทีหนึ่ง
แต่พอเข้าห้องไปสักพักนึงก็ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ก่อนที่หน้าตำรวจจะมาทางทางแฟนคนตายทางเมียเขาก็ได้ไปตาม
ด้านหน้า ด้านหน้าให้เรียกรถพยาบาลให้เรียกอะไรให้
แต่คือคือตอนตอนตอนตามผมไม่รู้ว่ามันอยู่ในห้อง ได้ยิน
แต่คิดว่ายังยังทะเลาะกันอยู่ไม่คิดว่าถึงขั้นแทงกันแล้วไง
คดีนี้นะครับตำรวจสพเมืองสมุทรสาครนะครับ
ท่านภูมิกับสพนะฮะพันธบทเอกจิรวุฒิตันทศรีบอกว่า
ได้สอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วรวมทั้งคนที่เป็นคนแทงพลทหารสุวัสดิ์เสียชีวิตด้วยนะครับ
คือนางสาวอันทิกาปานดำอ่าซึ่งเป็นแม่ยายอ่า
นางสาวอธิกาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่า
เป็นอุบัติเหตุ ที่เข้าไปแย่งมีดกันเนี่ยก็เพราะว่ารักแล้วก็ห่วงคนในครอบครัว
อ่าไม่อยากให้มีการทำร้ายกันเบื้องต้นพบว่าผู้ตายดื่มสุราแล้วก็มีปากเสียงกับแม่ยายนะครับ
อ่าแล้วตอนนั้นก็บอกว่าจะพาลูกกับเมียออกจากบ้านไปหยิบมีดขึ้นมาขู่ว่า
ถ้าใครเข้ามาห้ามหรือไปแจ้งตำรวจจะทำร้ายแม่ยายก็เลยพยายามเข้าไปพูดคุยแล้วมีการแย่งมีดกัน
แล้วเกิดการพลาดพลั้งมีดก็แทงเข้าผู้ตายทีนี้มันจุดสำคัญพอดีนะครับ
ก็เลยเสียชีวิต ทางผู้ก่อเหตุที่เป็นคนแย่งมีดอ่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยที่มีดแทงลูกเขยแล้วก็ล้มฟุบเสียชีวิตลงไปกับพื้นห้องเนี่ย
ก็เป็นลมสลบด้วยนะฮะ ค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหา
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นหรือฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนา
แย่งมีดกันนะครับเหตุที่เกิดแล้วก็ลักษณะเหมือนกับพลาดพลั้งเป็นเหตุให้มีดเนี่ย
ถูกตัวผู้ตายนะครับในจุดสำคัญ มีการแจ้งข้อกล่าวหาอ่า
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นหรือฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนา
ก็ต้องไปว่ากันต่อในชั้นศาลนะฮะ ค่ะก็ต้องไปสู้คดีกันไป แต่จุด